ทีนี้ดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ดิฉันอ่านดิฉันก็ยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไร ยังไง

เมาแล้วก็ไปจอดรถอยู่กลางสะพานปรากฏว่า
แล้วพุ่งไปชนราวสะพาน คนขับนอนอยู่ในรถอือฮึ

พยายามจะปลุกเหลือเกินปลุกให้ตื่นตื่นตื่นตื่นลองดูค่ะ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

นอกเนี่ยเขาใจไม่ดีเลยค่ะ
เที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะทางร้อยตำรวจเอกสุพศวงศาทิพย์
ทางตำรวจสพบางปะกงเนี่ยกับกู้ภัย
ไปตรงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงถนนเทพรัตน์บางนาตราดที่กิโลเมตรห้าสิบเนี่ยนะ
แล้วดูสิไปเสียหลักชนราวสะพานอยู่ตรงเลนขวา
มันกลายเป็นขวางกีดช่องทางการจราจร
กีดขวางหนึ่งช่องทางแล้วเครื่องยังติดอยู่เข้าเกียร์เดินหน้าอยู่อะ

ใช่ค่ะแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเกิดมันมีแรงส่งแรงพุ่งไปชนราวสะพาน
แล้วมันตกน้ำตกท่ามา ในรถเจ้าหน้าที่เอาไฟฉายส่องส่องพยายามเตือนเตือนเตือนเตือนเตือน เออ ครับ ครับ
เปิดกระจกก็ไม่ตื่นมีช็อตเนี่ยเนี่ยเหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วนะ
หลังจากนั้นโอ้ยคอพับไปต่อค่ะ ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ อ่าฮะ ครับ
สุดท้ายปลุกปลุกให้เขาเปิดแล้วก็มาคุยกันได้
ผู้ชายคนนี้ค่ะอายุสามสิบนายธนชัยแก้ววงชัยเมาหนักเลย
คุณผู้ชมว่าเขาจะคุยกับตำรวจรู้เรื่องไหมลองดูหน่อยค่ะ
ดับเครื่องก่อนเร็วเลยรู้อะไรบ้างเนี่ย เลย

เดี๋ยวมาคุยกัน ยังไง มาจากไหนมาจากไหน
ไปเที่ยวมาจากไหน

มีเลยอะ ฮะ มีอะ
ปลุกอยู่ได้ ครับ มากวนทำไมอย่าง นี้ใช่ไหม

คุยกันนะเอาเท่าที่ตำรวจจับใจความได้คือตัวของนายธนชัยน่ะ
เขาไปกินเหล้ากับเพื่อนในตัวเมืองไงอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเซา
แล้วเขาเพิ่งจะมารับแฟนไปทำงานแต่จำไม่ได้อะ
ผมจำไม่ได้คุณตำรวจทำไมมาอยู่ที่นี่
นี่แหละค่ะสาเหตุที่จำไม่ได้ไอ้ที่เบลออยู่หน้าจอนี่แหละ
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชนอะไรมาบ้างตำรวจก็อะธนชัย
ไปตรวจเลือดนะ ใช่ ขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มหลังรถนะฮะ
คือไม่ต้องสืบแล้วละมั้งต่อให้จะไปตรวจเลือดหาค่าแอลกอฮอล์
แต่ถ้าเมาหนักขนาดนี้ โอ้โห มันต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะคะ ครับ